ชาวกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านจะได้รับผลกระทบ
เดิมทีเดียวเนี่ยเรือด่วนเจ้าพระยาก็ดี
เรือคลองแสนแสบก็ดีประกาศบอกว่าวันนี้
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจะหยุดให้บริการ ทั้งเรือคลองแสนแสบ ค่ะ
เรือด่วนเจ้าพระยาแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะ
แจ้งข่าวเพิ่มเติมกันนะคะเขาบอกว่าไม่แล้วไม่หยุดแล้ว
เดี๋ยวจะให้เปิดให้บริการตามปกติแต่คือถ้าเกิดว่าใครเคยลงเรือเนี่ย
ก็จะรู้ว่ามันโอ้โหเหมือนปลากระป๋องอะคุณ อืมติดติดกันเลยยืนแน่นเลย
แน่นเอียดมากค่ะไอ้ระยะเว้นห่างทางสังคมเนี่ย
แทบจะทำไม่ได้นึกออกไหมฮะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาล่ะ
ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยโทษนะคะเรือลำหนึ่งเนี่ย
ผู้โดยสารบรรจุได้สามร้อยนั่นแปลว่าต้องลด
เหลือร้อยคนหรือไม่เกินร้อยคนเพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณชวลิตเมฆยประภาสนะคะ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง
ผู้ให้บริการเดินเรือคลองแสนแสบบอกว่าจริงแล้ว
วันศุกร์ยี่สิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยก็คือวันนี้
เรือคลองแสนแสบเนี่ยบอกว่าจะหยุดให้บริการใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ประกาศใหม่นะคะกลับมาเดินเรือตามปกติ
ที่กลับมาให้บริการตามเดิมเนี่ยถามว่าเพราะอะไรอะ
ท่านบอกว่าเพราะเห็นใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในการเดินเรือ
ในการเดินทางเพราะว่าปกติแล้วหลายคนก็อาจจะไม่ได้สะดวก
เรื่องของการนั่งรถเมย์การใช้บริการขนส่งทางบกถูกไหมคะ
แต่ผู้ที่ใช้บริการเรือเรือคลองแสนแสบเนี่ย
ต้องมีมาตรการคุมเข้มคือหนึ่งนอกจากจะต้องพกเรื่องของ
บัตรประจำตัวประชาชนแล้วท่านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ย้ำเลยนะคะถ้าท่านจะลงเรือท่านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
หากไม่สวมใส่ก็ไม่ให้ขึ้นเรือ ก็ไม่ให้ขึ้นเรือนะคะ ที่สำคัญต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนี่
นี่ไงก่อนหน้านี้ประกาศนี้ประกาศออกมาก่อน
แต่เอาใหม่นะคะกลับมาเดินเรือตามปกติเช่นเดียวกับเรือด่วนเจ้าพระยาค่ะ
ที่ก็กลับมาให้บริการเดินเรือตามปกติแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนท่าเรือข้ามฟากถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศค่ะ
คุณผู้ชมก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
แต่ผู้ใช้บริการค่อนข้างบางตา
พนักงานประจำท่าเทียบเรือกรมเจ้าท่าบอกว่า
คือก่อนหน้านี้ผู้โดยสารที่ใช้บริการจะมีสักประมาณตกแล้วสามร้อยกว่าคนต่อวัน
แต่ล่าสุดเนี่ยบางตามากเหลือไม่ถึงร้อยคนนะคะ
เพราะว่าโรคโควิดระบาดโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยบางตาที่สุดเลยไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยที่ยังคงต้องเดินทางไปทำงาน
แต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่สามารถที่จะทำงานจากบ้านได้อย่างเช่นเราสื่อสารมวลชนนะคะ
เอาล่ะเรื่องของเรือจบไปค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไปตรวจสอบพบว่าพนักงานประจำสถานีเนี่ย ไปพบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า
เป็นผู้โดยสารหนึ่งรายเดินทางแล้วหลังจากนั้นก็มีการสั่งปิดไปใช่ไหมคะ
ล่าสุดเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้ว
แต่ก็มีมาตรการคุมเข้มค่ะขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารทุกคน
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา
เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร
เพื่อป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าที่สำคัญค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ก่อนที่จะมาเปิดให้บริการอีกครั้งช่วงเย็น
เขามีการดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรค
ก็คือมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อใหม่ทั้งสถานี
มีการเปลี่ยนพนักงานใหม่ยกชุด
เพื่อที่จะเข้ามาปฏิบัติงานแทนชุดเก่า
คือชุดเก่าต้องมีการสั่งกักตัวสิบสี่วันนะคะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าเรื่องของระบบขนส่งมวลชน
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือในกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานคร
มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเยอะที่สุด
เพราะฉะนั้นก็ จะได้รับผลกระทบเยอะที่สุด ใช่